ว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมก็คงจะติดตามข่าวทหาร
ค่ะถึงเหตุการณ์เนี่ยจะจบลงไปแล้วนะคะแต่ว่าความ

ฝากคนบันเทิงเองค่ะก็ยังพากันส่งกำลังใจ

ที่อาจจะยังเสียขวัญกับเหตุการณ์ในครั้งนี้

เพื่อส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนคร

รวมไปถึงขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ทุกคน

ที่ปฏิบัติภารกิจอย่างสุดความสามารถค่ะ

และที่สำคัญนะคะก็คือการส่งกำลังใจ
ให้กับครอบครัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

แล้วเราก็ขอให้ผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายนี้นะคะ

ทางด้านดาราสาวค่ะ นานาไรมีนาค่ะ
ก็เล่าเหตุการณ์หลังสถานการณ์ที่คลายว่า
ที่ร้านเป็นที่หลบภัยของลูกน้องแล้วก็ประชาชน
มาเที่ยวห้างเกือบยี่สิบคนค่ะ
สุดท้ายทุกคนก็ออกมาได้อย่างปลอดภัย

ทุกคนด้วย ครับผมนะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกฝ่ายแหละ

แล้วก็รวมถึง เจ้าหน้าที่
ที่เข้ามาช่วยหลังจากพอน้องๆเดินออกมาจาก
ร้านแล้วก็ช่วยกันพาไปส่งตรงจุดที่ปลอดภัย
แล้วก็ขอบคุณใจของพลังทุกคนที่ที่กล้าที่จะเดินออกมาจริงๆมันเสี่ยงมากอะค่ะ

ก็เป็นคำสัมภาษณ์ของคุณนานานะคะ
ซึ่งเราก็มีภาพบางช่วงบางตอนด้วยนะคะ

ที่ทำให้เห็น ในส่วนของพื้นที่บริเวณร้านของคุณนานาว่ามีผู้เนี่ยไปหลบภัยจริงๆ
แล้วก็ทางร้านเนี่ยก็ดูแลน้องนะคะที่เขาไปหลบภัยประชาชนอย่างดีด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะบริเวณหน้าห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันค่ะ
ก็มีการวางดอกไม้เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยต่อผู้สูญเสียนั่นเองนะคะ
รวมไปถึงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยค่ะก็มีการจุดเทียน
แล้วก็ไว้อาลัยกันที่ลานย่าโมด้วยเป็นกำลังใจกับชาวโคราชทุกคนด้วยนะคะ